ณ บัดนี้เพื่อไม่การเสียเวลา ก็ผมขอจับมือจูงแขนแขกผู้มีเกียรติอันเป็นที่เคารพรักทุกท่าน
เข้ามาสู่ห้วงเหวของเวลาที่ท่านทั้งหลายตั้งตารอคอย
ยอดอภิมหาอมตะราชาลูกทุ่งไทย

มันหลั่งน้ำตาเวลากินเหยื่อเป็นธรรมชาติเหลือเชื่อ
ร้องไห้ไปแล้วกิน
ยื่อไป ให้เราเชื่อว่า นั่นคือลีลาเส แสร้งเสียใจ
จะผิดกับเธอตรงไหน ในเวลาที่บอกเลิกฉัน
ทำเป็นร้องไห้พร่ำบอกเสียดายใจยังรักอยู่
แต่เราไม่ใช่เนื้อคู่ช้ำหน้าดูที่บอกลากา
แท้จริงเธอจากด้วยเธอไปมีรักไม่สัมพันธ์
แล้วมาแกล้งทำโศกสันว่าหลงฉันเสียจริง จริงเออ

น้ำตานางจระเข้ ร้องไห้แต่ใจยิ้มเพล ตรงเป๊ะกับลีลาเธอ
ได้ดีมีใหม่ ทำเป็นเสียใจด้วยหรือ
ถ้าจระเข้
มันต้องเลียเธอมัน
ดา ใจฉัน
นคนจากลา
เอาเธอไปจำหน่ายจริงนะ ส่งโรงผลิตสินค้า ทำกระเป๋า หนังจระเข้
เรียกพี่ได้ไหมแล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า ถ้าเรียกอา ลดมาพันเรียกลุงเลิกกันไม่ให้สักพัน แน่นอน
ผมพี่ขาวมันดังดอกอ้อโดนต่อมาต่อยขอบตามันย้อยไม่คอยพักผ่อน
เรียวแรงดีไม่มียอหย่อนแน่นอนควันตากินกล้วยน้ำว้าและครึ่งหวี ทุกวัน
เกิดนานไป นิด หัวใจยังหนุ่มและก็ช่วยกระชุม ชะกัน
อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวันท่านยมบาล จะให้ไปไหนก็ไป
อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจ
ยวหน่อย คนหนุ่มเรือน้อยขอกำลังใจ
พ่อเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะวาย
แทบหมดความหมายของชายชาตรี
อนรับพี่เสรีรุ่งสว่าง

คุณพี่ให้แสนนึงเลยเหรอคะ นี่แหละค่ะวันนี้คุณผู้ชมขาไทยรัฐของเราบันเทิง ให้แสนนึงเลย
ไทยรัฐของเราเปิดฟลอร์รับความคึกคักจากพี่เสรีรุ่งสว่าง เรียกแบบนี้บอกแล้ว
น้ำตานางเจาะละเคใช่แล้วค่ะคุณพี่ค่ะเป็นยังไงคะเพลงนี้
เพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะนะครับเป็นเพลงที่คือมีผู้หญิง ร้องไปแล้ว
แต่นี่คือฝ่ายชายในการประกวดร้องเพลงเนี่ยก็จะไม่ค่อยมี ค่ะ
ผู้ชายก็อยากจะร้องเพลงบ้าง ร้องเพลงน้ำตานางจระเข้ อ๋อ
ก็เลยทำเพลงน้ำตานางจราเข้เป็นผู้ชาย
หรอก ใช่ค่ะ เสแสร้งเงี้ยเหรอคะ
คุณพี่เสรีให้พี่เสรีแบบรู้สึกแบบนั้นคะ
ก็ อ่า มันเป็นตามเนื้อเพลง ค่ะ

รุ่นนี้แล้วใครจะมาทำให้เจ็บช้ำน้ำใจล่ะไม่มีหรอกนะคะ
ส่วนเพลงเมื่อสักครู่เพลงฮิตอมตะตลอดนิรันดร์กาลเรียกพี่ได้ไหม
คุณอาอุ้ยตายแล้วคุณพี่ค่ะ
เพลงนี้เอาจริงหนูถามจริงกี่ปีมาแล้วคะคุณพี่เสรี

ไปไหนใครก็ร้องได้เอาจริงเพลงนี้ตอนแต่งมารับเนื้อเพลงมาเนี่ย
เอาไว้จีบใครหรือเปล่า เมื่อก่อนก็เสน่ห์เหลือร้ายใช่ย่อยนะจ๊ะเสรีรุ่งสว่างนะจ๊ะ คือ
คือจริง ๆ แล้ว เราเล่าเรื่องชีวิตก็ตอนที่ตอนที่อ่าครูเขียนเนี่ยนะ เราไปเล่าเรื่องชีวิตคือหมายความว่า ค่ะ ค่ะ
ครูเดี๋ยวนี้เราครูชลธีนะ เราก็ไปเล่าให้กันฟังว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้ คนเรียกพ่อเรียกพี่เอ๊ะมันชักยังไงซะแล้ว อ๋อ

เลย บอกแล้วยังปึงปังอยู่เพราะอะไร กินกล้วยน้ำว้าวันละครึ่งหวี ก็เลยขอเรียกพี่ดีกว่า
เชื่อแล้วว่าเชอรี่ฟังหลายรอบ ชอบมาก ชอบเพลง อะ ชอบชอบจริงๆ

ถึงช่วงนี้หน่อยงานคอนทรงคอนเสิร์ตแต่ว่าล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เพิ่งไปขึ้นเวที
รำลึกถึงพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณมาด้วย
แล้วก่อนหน้านั้นก็ไปงานของคุณอาสอนเพชรมาด้วย
ชาวสุพรรณบุรีเป็นยังไงคะต้อนรับคุณพี่เสรี
ก็อบอุ่นครับแต่ว่าเราก็เสียใจนะครับที่เมื่อปีที่แล้วก็เสียศิลปินไปสองท่าน
ตกน้ำ

ป่านนี้ไปแล้วป่านนี้ไปแล้ว ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ พูดนะว่าคุณอาเสรีเนี่ยถือว่า
เป็นนักร้องลูกทุ่งที่เป็นแบบลูกทุ่งแท้ๆเลย กับเพลงน้ำตานางจระเข้เนี่ยโอ้โห การเอื้อนการขึ้นคีย์อะไรมันจะขนาดนั้นนะตอนอัดนี่ยากไหมคุณอา ใช่ใช่ค่ะ คือคือเพลงเนี่ยที่จริงแล้วอ่าเอ่อ
พี่ชัยบริษัทสิงโต เขามา ค่ะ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
เวลากินเหยื่อ มัน

เพียรอันนี้เป็นเพลงก่อนหน้านี้ เห็นคุณอาไปร้องให้ท้าวเวสฟังแล้วเพลงนี้ล่ะคะต้องไปขออะไรอย่างงี้ไหมคะ ก่อนหน้านี้
ก็คือเพลงนี้เป็นเพลงที่เป็นเพลงมงคล นะเป็นเพลงมงคลที่วัดวาอารามต่างๆ
ว่าจะเป็นขึ้นบ้านใหม่อะไรก็สุดแท้แต่เอาไปใช้ได้หมด
เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ที่เป็นมงคลไงมีเชิญเทพเชิญอะไรทุกอย่างเนี่ย
ลูกทุ่งด้วย ให้ให้ขึ้นมาเพราะลูกทุ่งมันซบเซาไป เพราะฉะนั้นอยากจะให้วงการเพลงลูกทุ่งของเราเนี่ยช่วยกันเสริมช่วยกันทำ อืม ค่ะ
มาเสริมกันอย่างเงี้ย นะ ค่ะ จริงๆ นอกจากเพลงแล้วเนี่ยคุณอาเนี่ยยังทำธุรกิจฟาร์มวัวด้วย
แต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามสกู๊ปของพลอย หนูขอหนึ่งหนึ่งคำอุ้ยคุณพี่พูดพูดกับกล้องเลยบอกว่าเรียกพี่ได้ไหม
เรียกเรียกพี่ได้ไหม เรียกพี่ได้ไหม อ่า
ขอบคุณพี่เสรีมากเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ